ชมได้ทุกวัย เห็นบอกสมัยสาวนี่

วีรกรรมที่สองนี่ต้องบอกว่า

หนี ไปไหนฮะ หนีตามใครคะ หนีตามคณะลิเก
ฮะ อันนี้ไปกี่คืน อะไปเป็นปีเลยอะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเออไปเจอแล้วอะ
ปีนึงแล้วน่ะเออ เดี๋ยวแก คงกลับ ใช่ นึก ว่าจะกลับด้วยกัน นึกว่าจะกลับ

ห้าปีเต็มแกถึงได้กลับบ้าน
คิดสิจากยามใดก็ได้ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีนะครับแฟนของเราทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้

เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลัง
เคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการขวัญใจของหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ากติกาง่ายมากไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องให้ถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลย หนึ่ง ล้าน หนึ่งล้
ง่ายจริงครับผม
ค่ะก็อยู่คู่กันกับคุณผู้ชมมานะคะเนิ่นนานมากๆเลยต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ดูเราแล้วก็ดูเพื่อช่วยกันส่งเสริมสังคมให้ดีขึ้นนะคะประคับ ประคองกันไปนะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ

นะคะสถาบันครอบครัวนี่ถือว่าสำคัญนะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าครอบครัวแข็งแรงทำให้ประเทศชาตินั้นจะแข็งแรงมาก
ค่ะแต่ในยุคสมัยนี้ค่ะคุณผู้ชมที่รักขาคำว่าครอบครัวบางครอบครัวก็สมบูรณ์บางครอบครัวก็ไม่สมบูรณ์แต่ครอบครัวนี้ค่ะน่ารักมากเพราะว่าแม่ก็มีแต่ลูกลูกก็มีแต่แม่
คุณผู้ชมค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมชื่อนายธนกร นามสกุล ธนเจริญรุ่งโรจน์ ชื่อเล่นเอก อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันผมเป็นพนักงานขับรถบริษัท
ทุกวันนี้ครับตำแหน่งหน้าที่ของผมนะครับในแต่ละวันก็จะมีหน้าที่ของการขับรถนะครับและแต่ทางบริษัทจะกำหนดให้ว่าจะต้องไปทำงานที่ไหนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นขับรถส่งของขับรถส่งพนักงานนะครับส่งบัญชีส่งเอกสารอะไรต่างๆทั้งทั่วกรุงเทพเลยนะครับ
รับจ้างตามงานวัดตามงานต่าง

ผมก็จะหารายได้พิเศษจากตรงนั้น
สาเหตุที่ตัวผมเองต้องทำงานหนัก
เพราะว่ามาจากแม่ผมท่านป่วยนะครับ
สาเหตุก็เกิดจากท่านล้มในห้องน้ำ

ท่านไม่มีเรื่องของบัตรประชาชน

จำเป็นจะต้องจ่ายเองทุกอย่าง

ค่ารักษาพยาบาลฟรีไม่ว่าเรื่อง สามสิบ บาท

ผมใช้เวลา สิบสาม ปีทำสิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุด

การเป็นคนไทยของคุณแม่โดยสมบูรณ์แบบ
เริ่มแรกเลยนะครับแม่ผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพ

ปีที่ผมต้องต่อสู้ในการทำบัตรรับรองสิทธิ์

มันต้องบอกว่าลำบากมาก
ถามว่าท้อไหมท้อฮะแต่ต้องสู้
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน
กำนัน ครูอาจารย์

กำนันบางท่านที่คุณแม่ผมเคยรู้จัก

ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหสิบสามปีนี้แบบมันเป็นอะไรที่แบบสุดมากฮะ
จนถึงวันนี้นะฮะต้องบอกว่า
ความเหนื่อยยากที่ผ่านมามันคุ้มค่ากับคุณแม่ผม
สำหรับใบรับรองสิทธิ์การเป็นคนไทย
อย่างน้อยๆสิทธิ์ที่แม่ผมได้รับอย่างหนึ่งก็คือ
แม่ผมได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แบบ
และท่านก็สามารถที่จะทำชาปนกิจศพได้
เพราะว่าถ้าเราไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์ตัวนี้
วัดต่างๆก็จะไม่ฌาปนกิจศพให้
นี่ครับแม่ผมครับคุณยายชดอายุแปดสิบเจ็ดปี
สวัสดีค่ะ ลูกคนนี้ดีจริงๆดีที่หนึ่งเลยลูก
หาไม่ได้อีกแล้ว ทำงานทุกอย่าง
เหนื่อยก็ไม่เคยคิดหรอกก็ทำงานเพื่อแม่

ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ

ไม่เคยสวาดแม่ไม่เคยว่าอะไรแม่
ไม่เคยไม่เคยพูดอะไรให้แม่ช้ำใจเลยมีแต่ความดี
อยู่ไปกับแม่นานๆนะลูก

ผมเห็นแม่แกไม่มีประชาชนมาตลอดเลย

แล้วก็ผมก็คิดตั้งใจว่า
สักวันหนึ่งอยากจะทำให้แกเป็นคนไทย

ถึงจะทำให้เรื่องนี้สำเร็จ

วันแรกที่ แม่ได้ไปถ่ายรูป

การที่แม่เป็นคนไทยแบบสมบูรณ์แบบ
เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับคุณเอกร้อง ได้ครับ ครับขอต้อนรับคุณเอกนะครับสิบสามปีที่

ก็ยินดีต้อนรับคุณเอกอีกครั้งหนึ่งนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับลูกผู้กระตันยูเหลือเกินนะครับ
คุณเอกก็มาพร้อมกับคุณแม่ที่น่ารักของเรานะครับคุณแม่ชดนะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีค่ะ แม่
วันนี้สวยนะมีทัดดอกไม้มาด้วย ไม้สีแดงมาด้วย
เห็นบอกสมัยสาวนี่มีวีรกรรมอะไรบ้างคะคุณยายชดเนี่ย
เอาวีรกรรมแรกก่อนเลย เมื่อก่อนที่ตอนแกเป็นแบบต้องบอกว่าวัยรุ่น แกจะมีฉายาว่าไอ้ชด วัยรุ่น ไอ้เดี๋ยวนะคะ ขอโทษนะคุณ
คุณยายชดทำไมเขาถึงเรียกคุณยายชดว่าไอ้ชดคะ อ๋อแม่ยายเป็นนักเลงค่ะ
เป็นนักเลงเราทำอะไรบ้างคะคุณยายชด
มันสารพัดละลูกเกอะเกอะ
ไปงานไหนก็ขึ้นไปรำขึ้นไปอะไร

สักพักหนึ่งอะแล้วเพื่อนบ้านมาบอกแล้ว
เฮ้ย แม่มึงตีกับเขาอยู่ที่วัดนู่น

วีรกรรมแรก ค่ะแล้ววีรกรรมที่สองคืออะไรฮะ ครับ
วีรกรรมที่สองนี่ต้องบอกว่า เป็นการแบบหนีตาม
หนีตามคณะลิเก ฮะ ตามลิเกอะ อย่างมุดตามลิเกก็ไปดูคืนสองคืนอันนี้ไปกี่คืน อุปะฮะไปเป็นปี อะไปเป็นปีเลยอะ ไปอย่างไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ไปเลย โอ้ไปอย่างไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่

อยู่ ผมบวชเนรอยู่ที่ที่วัด ค่ะ
ทางบ้านเขาบอกว่าแม่หาย
หาไม่เจอหลายวันแล้วก็เลยตามหาค่ะ

แล้วไปเจอคุณแม่ครั้งแรกที่ไปเจอคุยอะไรกันพี่เอก
ไม่ได้คุยอะไรแกก็ร้องไห้
เราก็ไม่พูดอะไรเพราะผมก็ไม่อยากให้พูดให้แกเสียใจ

แกก็บอกว่ามีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วง
ตอนแรกผมก็คิดว่าเออไปไปเจอแล้วอะ
ปีนึงแล้วน่ะเออเดี๋ยวแกคงกลับใช่ สรุปแล้ว ห้า ต่ออีกฮะ
ปีเต็มแกถึงได้กลับบ้าน
แล้วกลับมาเองเหรอคะพี่เอก พอกลับ มาหลังจากห้าปีกลับมาเจอกันแกว่าไงมั่ง กลับมาเองฮะ
แกก็ไม่ว่าอะไรเลยแกก็ดูมีความสุขดี
อิ่มแล้ว นะ คุณยาย ใช่ โอ้โห
ทำไมตามถึงห้าปีแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ
เอาเบื่อแล้ว อ่าเบื่อแล้ว
ไม่รู้จะดูตอนไหนแล้วรู้เรื่องไปหมดทุกตอนทุกมุกแล้วนะฮะ
คุณยายชดนี่ถ้าเป็นลูกคนอื่นนะหายไปเป็นปีนะถ้าเป็นแม่คนอื่นนะ
ลูกคงต่อว่าคงอะไรอย่างนี้นะแต่พี่เอกเนี่ยเขาไม่เคยต่อว่าคุณยายเลย
ถามแต่ว่ามีความสุขไหมโอเคไหมแม่โอเคไหม
คุณยายคุณยายมีอะไรจะพูดกับพี่เอกบ้างเขาดีกับคุณยายมากเลยอะน่ารัก
เขาดีที่สุดลูกลูกคนนี้เขาดีจริงดูแลแม่ได้อย่างเขาไม่เคยพูดกระทบกระเทือนใจเลยนะ
ตั้งแต่เป็นแม่ลูกกันมานะไม่เคยตวาดไม่เคยว่าแม่
บอกได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยเปี่ยมด้วยความรักพี่เอกเนี่ยบอกได้เลยว่าตั้งแต่คุยกับคนที่เป็นลูกมานะ
ในรายการของเรานะมีหลายคนลูกมีหลายแบบพี่เป็นหนึ่งในลูกที่เราประทับใจมากมาก
เวลาพี่พูดถึงแม่นะไม่ว่าแม่จะทำอะไรแบบสมควรโดนดุ
หนึ่งคำที่พี่พูดมาคือไม่อยากพูดให้แม่เสียใจ
วันนี้พี่มีอะไรจะพูดกับคุณยายชดไหมคะก่อนที่เราจะแข่งเกมกัน
สิ่งแรกที่อยากขอแม่เลยว่าแม่อย่าดื้อ
พูดอะไรก็ขอให้เชื่อนิดนึง

ไหนไม่รู้นะ รับปากแต่รับปากได้นานแค่ไหน
ไม่รู้นะ เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเรา ไม่รู้

คุณผู้ชมอินโทรเพลงที่สี่มาได้เลยครับ
ครับนี่คือเพลงที่สี่ครับ

ผมจะได้ยินบ่อย เพราะว่าช่วงที่ผมทำงานผมก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราจะนั่งรถไปส่งของด้วยกัน อ่าครับ
ครับ ขึ้นรถมาเขาก็จะร้องเขาร้องจนแบบผมจำได้ เอาอย่างเฮ็ดใจ เพลงอะไรคะพี่เอก
ของ แมนมณีวัน ของแมนมณีวัน ใช่แต่มันก็มีปัญหา คือเราฟังแต่เราไม่ได้สนใจว่า ว่า
คำบางคำมันคืออะไร เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
และเพลงนี้คุณเอกครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยนะครับเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้นะครับ แผ่นแรกนะครับ
ช่วยที่คุณเอกจะเลือกนะครับแผ่นไหนครับ เอาแผ่นไหนแม่ เอาแผ่นไหน แผ่นที่สองครับ แผ่นที่สอ
ถ้าเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับจะถือว่าดีที่สุดเลยนะครับก็จะรับหกหมื่นเลยนะครับ
แล้วก็ไปต่อที่เพลงที่ห้ากันเลยนะครับมาดูกันนะครับ
แผ่นที่สองนะครับตัวช่วยก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับ

โอเค
ยังมีลุ้นนะครับคุณเอกมาฟังกันก่อนนะครับ
ว่าเพลงที่จะเปลี่ยนคือเพลงอะไรอินโทรมาเลยครับ

ถามว่าเคยฟังไหมเคยฟังแต่ว่ามันแบบสำเนียงใต้นี่ไม่ได้เลย
ก็หมายความว่าเพลงเมื่อสักครู่เนี่ย ยากกว่าเพลงเดิมอีก

ยากกว่ามากเลยเพราะฉะนั้นผมจะถามคุณเอกนะครับ
เพราะว่าเหลือตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งแผ่นคุณเอกจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ทำไมอะ
ตอนนี้ผมสิ่งที่ผมคิดคือผมคิดถึงเพื่อนผม
คิดถึงตอนที่เขานั่งรถไปกับผมแล้วเขาร้องเพลงนี้
ก็คือไม่ใช้ตัวช่วยแล้วนะฮะตอนนี้คุณเอกจะร้องเพลงไหนครับ

เพลงแรกนะฮะที่เป็นเพลงอีสาน

อ่าได้ขอให้โชคดีนะครับคุณเอ

เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

ก็ได้ บ่เคยแค

คบไว้เป็นไม้กันหมา ซั้นบ่น้องหล้าหรือตัวสำรอง
แห่งหลวงต้นซาเจ้าของยามได้แอบมองน้องกับเขาชิดไกล
ทุกครั้งที่มีน้ำตาอ้ายก็ฟ้าวมาปลอบโยนบ่ห่าง
คราบน้ำตาเริ่มจาง ถิ่มอ้ายตกสร้าง เจ้าสร้างเหตุใด
ความดีอ้ายมีบ่พอ หรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ
ผู้บ่าวบ้านบ้านจังอ้าย มีสิทธิ์เป็นได้แค่หมาไต่ตาราง
อยากถามดังๆเจ้าเอาอิหยังน้อเฮ็ดหัวใจ
ก้อนเนื้อเที่ยวข้างซ้ายมีเอาไว้หน้าที่หยัง
เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตาย ไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง
เศษฮักหักหักพังพัง ชาตินี้อ้ายยังเคลียหาบ่เจอ
ญ้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดหนีจาก
ยามใดก็ได้ อ้ายสิขอลาไกล
และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้ อย่านไปถึกใจของเนา
ลงหักหัวเขาระวังนะเธอ ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อ
ยังห่วงเสมอ ยานเจ้าเสียเส้น
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต